คุณผู้ชมค่ะมองทางขวาค่ะคุณ

แต่บอกเลยว่ารักหวานฉ่ำหลาย

เลยดีกว่าหมอลำชื่อดัง
ซอแอนออรดีและบอสบอยสิริชัยค่ะจากคู่จิ้น
กลายมาเป็นคู่จริงคุณผู้ชมสร้างความสุขกับแฟน
ตลอดล่าสุดบอสบอยออกมาเปิดใจถึงเลิกงามยามดี
เตรียมจูงมือหวานใจซ้อแอนอรดีเข้างานแต่งงาน
กันไปเลยจ้า ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะคะแล้ว
เอฟซีคนรักแอนบอยหลังทราบข่าวพากันตื่นเต้นพวกเรา
วันรออยากจะให้ถึง ยี่สิบเก้า เมษาเร็วๆ
ก็ บอกอยู่เสมอว่าแฟนคลับก็คือบุคคลสำคัญของเรื่องราวของเราเลย ก็ต้องเชิญ ครับผมก็ถามกลับไปว่า ตอนแรกคือจิ้นสนับสนุนให้จิ้น จิ้นแล้วก็มาเป็นแฟนกัน เราก็สนับสนุนทุกกิจกรรมของบอยและแอนแล้วพอแต่งงานกันเนี่ยทุกคนยังจะ support อยู่หรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขายิ่งจะรักกว่าเดิมเพราะว่า
เขาไม่ผิดหวัง แล้วล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เขาพากันบินด่วนไปลองชุด
แต่งงานนะเรื่องนี้บอสบอยบอกไม่สันทัศน์ซ้อแอนตัดสินใจไปเลยละกันนี่จัดมาชุดที่หนึ่งเจ้าสาวออกมาแล้ว
สวยมากเหมือนชุดเจ้าหญิงคุณดูแล้วเอวเขาเล็กนิดเดียว
นี่ก็ดูไว้แล้วคุณดูสิ

แต่มีลูกเล่นดีเทลตรงช่วงแขน
เป็นซีทูแล้วก็ปักเพชรระยิบระยับ
แล้วก็มีเวลใช่ไหมติดผมใช่ไหมพลอย

เจ้าสาวตัวจริงยืนหนึ่งไปเลย

ชุดสองว่าเคาะกันแล้วใช่ไหม

เรียบแต่ก็โอ้โหดูเคปด้านหลังซะก่อน

สวยจริงเอาเป็นว่าเจ้าบ่าวตะลึงทุกชุดคุณดูสิ

ให้เห็นเรียวขาสวยของซ้อแอนนะคะ

ตายนี่ขนาดยังไม่แต่งองค์ทรงเครื่องครบที่นะคุณ

ชุดไทยแบบชุดไทยประยุกต์
คุณผู้ชมค่ะสวยมาก
เป็นชุดไทยที่หลายคนไฟฝัน
แล้วสีนี้นะเขาบอกว่าผู้รักมากดี

แล้วก็ฝ่ายชายก็สีเข้ากันด้วย

นี่บอกก่อนนะอาจจะใช้จริงหรือไม่จริง

ทำไมงานแต่งฉันจะเปลี่ยนสักยี่สิบชุดเลยกัน

ไปต่อนะคะคู่นี้ถึงจะไม่แต่งงาน
แต่ว่าความรักเนี่ยมันข้ามประเทศกันมาเลยคุณผู้ชม

แล้วก็หวานใจรุ่นน้องของเขาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรา

หนุ่มคนนี้ ยี่สิบสอง ปีนะจ๊ะ ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเป็นเศรษฐีจากเมืองลาวค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ถูกจับตาถึงความรักครั้งใหม่นะ

ได้ออกมายอมรับเลยว่ากำลังคุย

รวมทั้งมีโมเมนต์แบบหวานด้วยค่ะ

โมเมนต์คุณดูไปในติ๊กต๊อกเลยจ้ะ

หรือจะเป็นกำลังใจให้ในวันที่สาวธัญญาเนี่ย

ก็ทำให้มีงานติดต่อรีวิวสินค้ามาเป็นจำนวนมากเลย

ไม่ได้ธรรมดานะจ๊ะได้ตังค์ทั้งนั้นเลย

ธัญญาเนี่ยเปิดใจเล่าให้เราฟังนะคะ

ก็คือคนนี้ธัญญาเนี่ย

เขาจีบหนุ่มอาโล่ก่อนเลยเขายอมรับกันแบบแมนตรงเลย

ไปทำงานที่สปปลาวนั่นเองค่ะ
จากนั้นก็ทำความรู้จักแล้วก็สารสัมพันธ์

ส่วน เอฟ ซี ที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบต่างก็พากันลุ้นนะคะ

มีข่าวดีเพราะว่าดูเคมีเข้ากันนะ

ไลฟ์ขายของนะขยันทำมาหากินเด้อ

นักร้องและนักดนตรีที่บอกเลยว่า

เปอร์วาเลนไทยที่กำลังปลูก

ซึ่งถ้าเกิดว่าทั้งคู่มีเวลาว่างตรงกัน
เมื่อไหร่นะก็จะพากันออกไปเที่ยวพักผ่อน

ให้เราให้เอฟซีได้ติดตามกัน

บอกว่ามองไกลถึงเรื่องของการแต่งงาน

ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็อยู่ในช่วงของการทำงาน
เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะฝ่ายหญิงก็ถูกฝ่ายชาย
ตีตราจองด้วยแหวนคู่แล้วนะคะเอาดูแหวน
คู่เขาหน่อยค่ะ ใช่แล้วทำเอาคนโสดอิจฉาตาร้อนกัน โบเบิร์ตโบเบิร์ต
เป็นแถวนะคุณผู้ชมเขาลงวันที่ด้วยนะยี่สิบสองเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสองอุ๊ย ค่ะ